คุณผู้ชมฮะเที่ยงแล้วมีของกินมาแนะนำให้คุณผู้ชม
ได้เป็นเมนูยั่วยั่วนะฮะ
ลิ้มชิมรสตำนานหอยทอดเจ้าดังเมืองโพธารามราชบุรีคุณ

กรอบบางคนก็บอกว่านุ่มก็ได้ขอหอยเยอะ

แต่อันนี้เขาเป็นสูตรเด็ดนะฮะ
ก็สืบทอดจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกเลยนะฮะ
ขยายกิจการมาเปิดสาขาที่อำเภอบ้านโป่ง
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินหอยทอดร้านนี้
เหมือนมาไม่ถึงเมืองโพธารามนะคุณนะฮะ
นี่ถ้ามีกลิ่นออกมาจากทีวีเนี่ย

หอยทอดทายาทรุ่นที่สองของคุณพ่อวิเชียน
เจ้าของตำนานร้านหอยทอดโพธารามชื่อดังนะฮะ
เขาบอกแป้งทอดด้านนอกกรอบ
เนื้อด้านในนุ่มหอยเยอะ

หรือว่าจะต่อด้วยถั่วงอกสดก็ได้นะฮะ

น้ำจิ้มนี้ต้องถือว่าเป็น ทีเด็ดเลยนะ ทีเด็ด
เขาบอกสามรสคือหวานเปรี้ยวและเผ็ดกลมกล่อมสูตรทางร้าน
เป็นเอกลักษณ์ที่ลูกค้าติดใจในความอร่อยมา สี่สิบ ปีนะฮะ
นี่เขาเผยเคล็ดลับในการทำ

ตั้งแต่ขั้นตอนการใส่น้ำมันลงกระทะเลยคุณ
ตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยเหรอคะ
ใส่น้ำมันลงกระทะจนน้ำมันร้อน
ค่อยเทแป้งสูตรพิเศษของทางร้าน
ตามด้วยไข่ไก่แล้วก็ทอดจนกระทั่งแป้งสุก
จึงใส่หอยหอยแมลงผู้ตัวใหญ่ลงไปผัดคลุกเคล้า

เตรียมหอยแล้วฮะใส่เข้าไปแล้วคลุกเคล้านะฮะ

ระหว่างนี้ก็จะผัดถั่วงอกข้างกัน

แล้วก็ที่เด็ดอีกอย่างก็ต้องเคาะกระทะด้วย
ใช่นี่แหละทีเด็ดนะ
ตายแล้วคุณสุดสกุลบรรยายจนแบบน้ำลายสอเลยอะ เออเนี่ย
ถั่วงอกผัดข้างกันแบบนี้นะฮะ

ตกแต่งโรยหน้าด้วยผักชี
ต้นหอมซอยเหยาะพริกไทยอันนี้

เขามีใบตองรองไว้แบบนี้นะ

โดยคุณเสน่หรีเงินอายุ สี่สิบสี่ ปี
เขาเป็นทายาทรุ่นที่สองของคุณพ่อวิเชียน
แล้วก็เจ้าของร้านหอยทอดนายวิเชียน

ก็สืบทอดสูตรความอร่อยมาจากคุณพ่อแหละครับ
แต่ก่อนขายอยู่หน้าวัดโพธารามเขตเทศบาลเมืองโพธาราม
ได้รับการบอกต่อกันปากต่อปากของลูกค้าบอกว่า
ถ้ามาโพธารามไม่ได้กินหอยทอดพ่อวิเชียนเนี่ย

ผมก็เลยขยายกิจการสืบทอดกิจการจากพ่อ
มาเปิดร้านอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งบ้างนะครับ

สี่สิบกว่าปี เกือบห้าสิบปีผมก็
ตอนเด็กก็นอนอยู่ใต้รถนะครับ

เอกลักษณ์ของหอยทอดโพธารามเนี่ยอะไรคือเอกลักษณ์ครับ

ที่อื่นเขาจะทอดกันเป็นแผ่นๆใช่ไหมฮะ
แต่โพธารามจะเป็นที่แบบสะดวกในการรับประทานนะครับ

นี่นะครับก็คือเคล็ดลับของเขานะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกแหมบอกแต่เมนูหอยทอดมา
เห็นวิธีทำแล้วไหนร้านเขาอยู่ตรงไหนล่ะฮะ
ต้องบอกไว้ก่อนร้านหอยทอดนายวิเชียนนะฮะ
ตั้งอยู่เยื้องกับโรงเจบ้วนฮกตั้ว
ซอยเสรีนิยมถนนแสงชูโตเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
เปิดขายทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงสองทุ่มครึ่ง
นี่แสดงว่าใกล้แล้วอีกสิบสามนาทีจะเปิดแล้วนะฮะ
พี่บุ๊คดูน้องเสื้อเขียวเมื่อสักครู่ ทำไมฮะ
ยืนมองหอยทอดแล้วก็กลืนน้ำลายเอือกเอือก เอือกเลยนะ

หรือว่าถ้าไม่ไปที่สาขาบ้านโป่งก็ไปที่สาขาโพธารามได้นะครับ
ตั้งอยู่ที่บริเวณหอนาฬิการิมเขื่อนแม่น้ำแม่กรอง
เขตเทศบาลเมืองโพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
นี่ไม่ว่าแต่น้องเสื้อเขียวที่กลืนน้ำลายเรานี่แหละ
กลืนน้ำลายกันอยู่เนี่ยนะฮะ ค่ะ